เรื่องนี้ที่สตูนเราเล่าไปเมื่อวาน
เมื่อวานคุณผู้ชมได้เห็นภาพไปแล้วก็เป็นห่วงมาก

อยากให้คุณผู้ชมอยู่กับเราเพราะภาพคนเจ็บวันนี้

ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไปในสวนมะพร้าวกับน้องชาย
สอยมะพร้าวอะค่ะปกติเขาก็สอยมะพร้าวกันอยู่เป็นประจำ

แต่ปรากฏว่าเคราะห์ร้ายจริง
ลูกมะพร้าวน้ำหนักสักประมาณสองกิโลนะคะ
ตกใส่หัวแบบเต็มเต็มอะ

แล้วน้ำหนักลูกมะพร้าวสองกิโล
เมื่อวานคือตาปูดบวมคือลืมตาไม่ได้
วันนี้ตาที่ปูดบวมมันม่วงไปหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันนิดนึงนะคะ
เนี่ยเราย้อนให้ดูภาพเมื่อวาน
คุณผู้ชมเห็นตาสองข้างไหมคะครับ

บวมแบบนี้เหมือนตาถลนออกมา
และเลือดออกปากออกจมูกนะคะ
นี่คือเขาก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอเนกติงหวังอายุ
คือเอามือกุมหัวเพราะมันตกใส่หัวกลางหัวเลย

แล้วมึนงงมากนะคะ
แต่ยังพอมีสติตอบโต้ได้
แต่ดวงตานี่สิที่มันปูดบวมแล้วลืมตาไม่ได้อันนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงมาก
เจ้าหน้าที่กู้ชีพประคองขึ้นเปรย์ส่งโรงพยาบาล
มะพร้าวมันตกใส่เดี๋ยวดูลูกมะพร้าวหน่อย
ทีมข่าวของเราบอกว่ามีภาพลูกมะพร้าวที่ตกใส่หัวนะ
ดูต้นต้นมะพร้าวก่อนมันสูงแบบนี้

ลูกนี้เลยตกใส่กลางหัวเลย
ญาติคนเจ็บบอกว่านายอเนกกับน้องชายช่วยกันสอยมะพร้าวบ่อยมากค่ะ
เพราะว่าเขาก็ทำสวนมะพร้าวอะเนาะ
พอลูกค้าสั่งมาก็มาสอยมะพร้าวสอยลูกแรกก็มะพร้าวเปลือกเขียว
ลูกใหญ่น้ำหนักประมาณสองกิโลลูกนี้แหละมันตกมาเลย
สอยลูกแรกปุ๊บตกปั๊บตกใส่กลางหัวหลบไม่ทัน

เลือดไหลออกปากออกจมูกตาถลนลืมตาไม่ได้
ก็ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเดี๋ยวฟังเสียงญาติคนเจ็บหน่อยค่ะ
มาเห็นเขานอนอยู่แล้ว น้องก็นอน หน้าตาเขาเป็นปกติที่บวม
มันคือบวมบวมเพราะจาก ที่ตาลุกตาโป่งตาปูดออกมาเลย บวมเพราะมะพร้าวหล่นใส่ แล้วมีอาการอะไรบ้าง มีอาการอะไรบ้าง เหตุจากมะพร้าว เลือด ออกมาจากจมูกปาก เลือดอะไร
คือชาวบ้านแถวนี้เขาก็ประกอบอาชีพคือปลูกมะพร้าวกันอยู่แล้วนะคะ

เขาก็เลยบอกว่าเห็นเหตุการณ์นี้เลยทุกคนก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะตั้งแต่เมื่อวานบอกว่า
สอยมะพร้าวเก็บมะพร้าวมันควรจะใส่หมวกที่เป็นลักษณะของการเซฟตี้อะ
เพื่อป้องกันลูกมะพร้าวตกใส่หัวหรือเปล่า
หรือมันควรจะมีอะไรที่ป้องกันตัวไหมใช่
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูอาการความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลไปดูอาการของนายอเนกอะค่ะ
ตอนนี้อาการหนักมากน่าเป็นห่วงมากคุณหมอบอกว่า กระโหลกแตกร้าว
เส้นเลือดในดวงตาทั้งสองข้างแตกค่ะ
คุณผู้ชมดูนะคะภาพเมื่อวานคือแค่บวมปูดวันนี้คือม่วงเลย
บวมปูดและม่วงด้วยยังลืมตาไม่ได้นะ

ยังลืมตาไม่ได้คือมองไม่เห็นดวงตาคืออักเสบหนัก
ภาพเมื่อวานแค่บวมเห็นไหมคะ

แล้วอาการที่เลือดออกปากออกจมูกเมื่อวานตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
แต่ต้องบอกว่าพี่เขายังลุกไม่ได้เลยนะคะ
กินข้าวยังไม่ได้เลย แม่ต้องนอนเฝ้า อืม
คุณแม่ค่ะนางยุภาอายุหกสิบสอง
แม่บอกว่าลูกชายตกงานช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ก็มารับจ้างสอยมะพร้าวหาเงินเลี้ยงครอบครัว
ลูกชายมีภรรยาและลูกสาวอีกสองคนแล้วก็มีแม่นี่แหละที่ลูกชายจะต้องดูแล
พอลูกชายมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แม่เสียใจมากนะคะ
แล้วลูกชายเนี่ยขนาดเจ็บอยู่นะพอที่จะพูดพึ่มพำพึ่มพำได้อะ
ลูกชายบอกอยากกลับบ้านอยากช่วยแม่หาเงิน
แต่ยังต้องรอดูอาการอยู่เพราะคุณหมอบอกเลยว่าอาการหนัก
ก็หวังว่าลูกชายจะอาการดีขึ้นขออย่าให้ลูกชายเป็นอะไรไปเลย
บอกว่ายังไงบ้างครับ หมอบอกว่าสมองแตกร้าวแล้วก็ ให้ยาละลายริ่มเลือดอยู่เนาะ แล้วก็ อาการรอดูอาการอยู่ ตา ตาตาโบออกมานิดนึง ตาโบตามีเลือดตกตกตาแบบนั้นนะเนาะก็สงสารอืม ตานี่คือถลนออก มา อืม ลูก เห็นลูกเป็นแบบนี้ก็สงสารเขา หัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวเหมือนกันเนาะ อืม เหมือนเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในการ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาให้กำลังใจเยอะเลยนะคะ
ส่งกำลังใจไปเยอะบอกให้หายไว
แต่เห็นทีมข่าวของเราบอกว่าคือทางโรงพยาบาลเขาเหมือนกับมัดมือมัดมือของคุณอเนกไว้เห็น

แล้วบางทีพอหลับแล้วไม่รู้ตัวมันดิ้นมันกระสับกระส่าย
ก็ต้องมัดเอาไว้กับขอบเตียงแบบนี้นะคะ
นี่ยังยังพูดคุยอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่ยังลุกขึ้นมาไม่ได้กินอะไรไม่ได้
แล้วก็ต้องผูกแขนติดไว้กับเตียงแบบนี้
แต่พอจะพึ่มพำได้เห็นคุณแม่บอก

มากค่ะเป็นห่วงมากค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาข้อมูลให้เพิ่มนะคะ

แล้วดวงตามันถึงบวมปูดขนาดนี้

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์

เวลาวัตถุร่วงมาจากที่สูงอะค่ะ

ก็สะสมพลังงานจากที่สูงแล้วก็ตกลงมา

อาจจะไม่ต้องอธิบายให้มันยุ่งยาก
แต่อาจารย์บอกว่าเอาอย่างนี้อาจารย์คำนวณให้เลย

ต้นมะพร้าวมันสูงสิบเมตรครับ

ตรฐานของหมวกกันน็อก
ที่ต้องทนต่อแรงกระแทกระดับนี้

แต่กรณีนี้ไม่มีอะไรเลย

ไม่แปลกเลยที่อาการจะหนักถึง
โคม่าเพราะสมองกระทบกระเทือนอย่างแรงมาก
เพราะฉะนั้นก็ รับเต็มๆเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นแรงที่ทำให้มนุษย์ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
โดยเฉพาะเรื่องของสมองหรือว่ากะโหลกศีรษะนะครับ
ที่แรงกระแทกลักษณะนี้ก็จะทำให้ข้างในของกระโหลก

ความแรงขนาดนี้หมายความว่ารุนแรงถึงขั้นที่อาจจะเสียชีวิตได้เลย
คือล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอพี่อเนกเนี่ย
อาการแพทย์บอกกระโหลกแตกร้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะดวงตาสองข้างเนี่ยเส้นเลือดคือแตกหมด

เพราะฉะนั้นก็ถ้าฟังจากอาจารย์ออสแล้วก็ฝากกันแล้วกันนะครับ
ท่านที่มีอาชีพเป็นชาวสวนมะพร้าวนะฮะ
ต้องระวังค่ะต้องใส่อุปกรณ์ต่างเพื่อความปลอดภัยด้วย
หมวกกันน็อกหมวกเซฟตี้ยังไงใส่เถอะ
มันก็เหมือนเวลาเราขี่จักรยานยนต์แล้วเราไม่ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม
คือถ้ากระแทกแล้วล่วงถนนไปเนี่ยมันก็เหมือนกับลูกมะพร้าวหล่นลงมาเลย
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็จะให้ข้อมูลว่าเอาจริงไม่เคยนะ
คนที่มีอาชีพสอยมะพร้าวไม่เคยที่แบบมะพร้าวจะตกใส่หัวเขาบอกแบบนี้นะ

ใช่แต่ก็ป้องกันเอาไว้ก่อน ครับ